ไปดูตำรวจกาลสินกันหน่อยค่ะวัยรุ่นเขาบอกว่า
มันแปลกเจ้าหน้าที่ทำไมทำงานแบบนี้
ไหนบอกว่าถ้าดื่มที่บ้านไม่เป็นไรไงนี่ตำรวจบุกไปจับกลุ่มวัยรุ่นถึงในหมู่บ้านเลย

คลิปนี้เนี่ยนะคะเป็นคนใช้เฟซบุ๊คที่
ชื่อว่าเกรียงไกรไทยอ่อนเอามาโพสต์ไว้ติดแฮชแท็กด้วย
แท็กประชาชนกับตำรวจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แท็กสร้างความกระจ่างในการปฏิบัติหน้าที่ลดปัญหาความขัดแย้ง
ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นหลากหลายแล้วก็มีคนแชร์ไปเยอะนะคะ
ทีมข่าวเราก็เอออยากรู้เหมือนกันตกลงมันยังไงอะ
ตกลงดื่มที่บ้านก็โดนจับได้เหรอไปเลย
ที่เขาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ถกเถียงกันก็คือหนึ่งเขาอยู่ในหมู่บ้าน
ใช่ นั่นน่ะสิ เขาไม่ได้อยู่บนถนนใหญ่ ถนนหลวงอ่าไม่ได้ตั้งด่าน
แล้วมาจับพวกเขาที่ มีรถอยู่ด้วยเนี่ย
แต่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยจะจับพวกเขาในฐานะเมาแล้วขับได้หรือ

แต่คนที่เขาเห็นด้วยเขาก็บอกว่าเอ้า
ถ้าเกิดไม่จับตอนนี้เนี่ยแล้วพวกคุณออกไปอะ
เออไปขับรถบนถนน
มีอุบัติเหตุไปเฉียวไปชนคนเจ็บคนตายขึ้นมา
จะทำยังไงอันนี้ต้องเป็นการป้องปรามไว้ก่อนหรือไม่
ทีนี้มาดูจุดเริ่มต้นกันว่าตำรวจเนี่ยทำไมอยู่เข้ามาจับในหมู่บ้าน
เราไปสพกุชินารายนะคะตรวจสอบเรื่องการปฏิบัติงานของตำรวจที่ปรากฏตัวในคลิปเลย
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยตำรวจเขาได้รับแจ้ง

ขับขี่รถเสียงดังอยู่ในหมู่บ้าน

เป็นบ้านบอนเขียวที่ตำบลนาขามอำเภอกุชินารายนี่แหละ
พอไปตรวจสอบปุ๊บก็เจอกลุ่มวัยรุ่นจริง
ก็เลยแสดงตัวเป็นตำรวจขอตรวจรถตรวจสภาพร่างกาย

ก็นำตัวมาตรวจวัดเครื่องวัดแอลกอฮอลสิบห้าคน
เจอคนที่ปริมาณแอลกอฮอลเกินกฎหมายกำหนดห้าคน
ก็เลยจับแล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย

ทีนี้เขาเข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจแล้ว
ซึ่งก่อนหน้านั้นวัยรุ่นแถวนั้นก็มีปัญหาเรื่องเวลา
มีการมีงานชอบก่อกวนทะเลาะวิวาทกัน
ทีนี้เราก็เลยใช้มาตรการป้องกันที่ผู้บังคับบัญชา
ได้กำหนดเป้าหมายในการปฏิบัติมา
ตำรวจเขาก็ฝากบอกไว้เลยนะคะ
คนที่ใช้รถสัญจรไปมาจะตรงไหนก็ตามถนนใหญ่ถนนเล็ก

ถูกดำเนินการตามกฎหมายทันทีค่ะ
ก็ถือเป็นมาตรการในการป้องกันแล้วก็ลดการเกิด

อย่าไปคิดว่าคุณอยู่บนถนนสายหลักเท่านั้น
ใช่ไหมฮะตามหมู่บ้านตามพื้นที่ที่ชาวบ้านเขาแจ้งไป
ว่าตำรวจไปพบเห็นเขาก็ตรวจจับคุณได้
ก็คือถ้าเป็นแบบสร้างความเดือดร้อนรำคาญใจเขาก็แจ้งตำรวจจับได้เหมือนกัน ครับ